อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
แม่อยากจะรู้จริงว่าห่วงกันไหมคะ
ถ้าห่วงกันจริงเนี่ยต้องดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็อาหารด้วย
อย่างผักพื้นบ้านเหล่านี้เนี่ยนะคะมีประโยชน์ช่วยดูแลสุขภาพต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ
ที่ต้องพูดแบบนี้เนี่ยเพราะวันนี้วันมะเร็งโลกก็อยากจะย้ำเตือนเรื่องสุขภาพ
แต่ขณะเดียวกันย้ำเตือนเรื่องของสภาพอากาศด้วย
เพราะมันมีมรสุมมีปัจจัยทำให้เกิดฝนตกมากมายหลายเหตุผลเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงนี้ค่ะจะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่หอบเอาความชื้นจากทางทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเนี่ยพัดขึ้นมานะคะ
ขณะเดียวกันทางตอนบนก็มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดหอบเอาความชื้นมาเหมือนกัน
ทำให้เกิดอากาศแปรปรวนฝนจะตกทั่วทุกประเทศไทยนะคะ
ส่วนภาคใต้เองค่ะก็ยังมีมรสุมประจำฤดูนี้นะคะทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีคลื่นลมแรงนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วต้องจับตาดูให้ดีทั้งเรื่องฝนและคลื่น
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศอันหนาวเย็นและอุณหภูมิเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังกันเช่นเคยค่ะ
แต่แม้ว่าจะอุ่นขึ้นบางพื้นที่ก็ยังคงหนาวอยู่
ส่วนพื้นที่ทั่วไปพื้นที่โดยแนวราบนั้นยังคงร้อนนะคะ
ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพในเรื่องของอากาศแปรปรวนค่ะ
ดังนั้นเรามาตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้ถึงเจ็ดกุมภาพันธ์
เพื่อการดูแลสุขภาพตัวเองและการทำการเกษตรด้วยค่ะ
สำหรับภาคเหนือถึงภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกนะคะ
ยอดดอยหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศากับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เกษตรกรควรหาวัสดุป้องกันลมพัดแรงให้กับสัตว์เลี้ยงระมัดระวังโรคราน้ำค้างในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาดด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกนะคะ
กลางวันร้อนจัดมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
เกษตรกรต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนในผลไม้และลดการให้อาหารสัตว์น้ำในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ
ส่วนทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
สำหรับภาคใต้ค่ะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ
ของพื้นที่บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงไปในบ่อสัตว์น้ำค่ะ
เพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อสัตว์น้ำและเกิดความเสียหายได้นะคะ